มันก็เป็นกลยุทธ์ทางการเมืองนะคะสำหรับการประชุมสภาที่สภาล่มอะค่ะ
เพราะว่าพักขนาดใหญ่เขาก็ร่วมมือกัน
เขาก็ไม่อยากจะให้สูตรการหาบัญชีสอสอบัญชีรายชื่อเป็นฐานห้าร้อย
เขาก็จับมือกันไม่ไปสภาไม่เข้าร่วมประชุม
ประชุมก็ไม่ครบสะพานล่มก็ทำให้แก้กฎหมายไม่ทัน
ก็ต้องย้อนกลับไปใช้ฉบับเดิมก็คือเป็นการหารร้อย

มันก็เหมือนกับพักใหญ่อย่างพักพลังประชารัฐกับพักเพื่อไทยอะค่ะ

ที่เขาไม่เห็นด้วยกับสูตรคำนวณสอสอบัญชีรายชื่อแบบหารห้าร้อย
แต่พักขนาดกลางกับขนาดเล็ก
เขาอยากจะให้หารห้าร้อยเหมือนกับการเลือกตั้งปีหกสอง

สองพรรคใหญ่เขาเลยใช้วิธีนี้ค่ะเป็นกลยุทธ์ก็คือ

องค์ประชุมล่มแก้ไขกฎหมายฉบับนี้ไม่ทันภายในหนึ่งร้อยแปดสิบวัน

ร่างกฎหมายฉบับที่กรรมธิการแก้ไขก็จะต้องตกไป

ก็ต้องกลับไปหยิบร่างแก้ไขฉบับแรก
ที่ใช้สูตรหารร้อยมายืนยันบังคับใช้เป็นกฎหมาย
วันนี้พักขนาดกลางกับขนาดเล็ก
รวมถึงสวบางส่วนที่จะหนุนสูตรหารห้าร้อยนะคะ
ก็ระดมเข้าร่วมประชุมกันอย่างเต็มที่
แต่เสียงมันยังไม่พอไงคะองค์ประชุมไม่ครบ

ช่วงแรกองค์ประชุมจะเกินครึ่งมาได้

มันกลายเป็นว่าองค์ประชุมเหลือแค่สามร้อยสี่สิบสองคน

ทำให้รองประธานสภาที่ทำหน้าที่ประธาน
สั่งปิดประชุมตอนสี่โมงสิบห้า
ใช้เวลาสักเกือบห้าชั่วโมงได้อะค่ะกับมาตรานี้มาตราเดียวอะค่ะ
บรรยากาศชิงไหวชิงพริบในสภาวันนี้คือมันเข้มข้นเหมือนกันนะคะเดี๋ยวลองดูนิดนึงค่ะ ก็เราเห็นตำตาเห็นชัดๆเลยว่าวันนี้ในสภามันเกิดอะไรขึ้น แล้วผู้ที่เสนอแปรยตินี่ ผมชื่นชมแกนะครับเพราะแกหาเสียงให้พรรคเพื่อไทยวันนี้
มีผู้แทนอยู่คนเดียว ระบบบัญชีรายชื่อ ได้คะแนนมา สามหมื่นห้าพัน คะแนน
ผมนี่ลงเขต ได้มาสี่หมื่นหกพันคะแนน
แล้วก็ผมขอบคุณนะครับที่มีการโจมตีผมกลางสภาต้องขอบคุณครับทำให้ผมดังขึ้นอีก
ครับ แต่ว่าใช้คำพูดตะเกียไม่เหมาะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจัดการ
ท่านประธานวินิจฉัยเองผมไม่ค่อยแวะข้างทางไปคุยกับพวกเหล่านี้หรอกครับ
ถ้าเกิดมีการกดบัตรแทนกันเนี่ยจะได้เห็นว่าใครอยู่นะครับและใครไม่อยู่
ถ้าโหวตแล้วเดี๋ยวผมจะไปขอเอกสารนะครับ
ที่เจ้าหน้าที่ว่ามีใครอยู่แล้วโหวต
แต่ถ้าใครไม่อยู่แล้วมีชื่อนะครับเราจะได้ตรวจสอบต่อไปนะครับ
ขอให้ท่านประธานให้ทางกล้องนะครับได้ได้ได้แพลนไปทั่วเลยทั่วห้องว่าใครอยู่หรือไม่อยู่
ขออนุญาตประท้วงท่านประธานครับแล้วก็ประท้วงคนที่อภิปราย
ผมนายคารมพลพรกลางในฐานะสมาชิกรัฐสภา
สมาชิกสภารัฐสภาเนี่ยเป็นคนคนที่มีเกียรติ สื่อมวลชนก็ถ่ายอยู่
สมาชิกคนเดียวจะมากล่าวหาว่าคนนั้นกดบัตรแทนกันเสียหาย
มีสิทธิ์อะไรครับ ผมรู้จักคุณพิเชษดี อย่ามาหาเสียงแถวนี้ครับ

ขออนุญาตท่านประธานครับ อันนี้พาดพิงครับ

ผมไม่ได้พูดพร่ำเพื่อนะครับ แล้วคนพูดที่เอ่ยชื่อผมมีเกียรติพอไหม
อยู่พักไหน มีเกียรติพอไหมครับ คุณน่ะ

ขออนุญาตท่านประธานใช้เอกสิทธิ์ในการนับองค์ประชุมด้วยการขานชื่อครับ
ว่าว่าอย่างไรครับ เก้าสิบสี่ ก็คือกรณีซึ่งว่า
ในกรณีซึ่งถ้าหากว่ามีการเลือกตั้งใหม่เกิดขึ้น

และเป็นเหตุจากการทุจริตการเลือกตั้ง
แต่พอประชุมสภาล่มอะค่ะ
ทางฝั่งพักเล็กอะค่ะเขาก็มีตัวแทนออกมาแถลงข่าว
เขาบอกเลยว่าสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร

เขามั่นใจว่าสุดท้ายจะได้ใช้สูตรหารห้า ร้อย แน่ๆ ก็ ในวันนี้
คือพรุ่งนี้ค่ะจะยื่นให้ประธานสภา

ก็ต้องตอบคำถามสังคมให้ได้

ทางพักเล็กบอกว่าก็ให้มันรู้กันไป
นี่ค่ะพรรคเล็กบอกยังไม่จบค่ะ